ของการลักลอบทำประมงในน่านน้ำไทยกันบ้าง
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะจับได้เป็นล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์

ล่าสุดจับได้อีกแล้วนะคะเป็นทัพเรือภาคที่สองค่ะที่จับได้
เป็นเรือประมงเวียดนามสองลำด้วยกันนะคะที่เข้ามา
หาลากอวนแล้วก็หาปลาในหน้าน้ำเศรษฐกิจของไทยค่ะ
พลเรือโทพรชัยปิ่นทองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
ส่งเรือหลวงกระบี่ควบคุมลูกเรือประมงเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด คน
เดินทางกลับเข้าฝั่งท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลา
หลังจากที่จับเรือประมงอวนลากเวียดนามได้สองลำ
ลักลอบทำประมงในพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะ
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติเอราวัณ
โดยจากการสอบสวนทราบว่าเรือประมงเวียดนามทั้งสองลำพร้อมกับลูกเรือ
เดินทางมาจากเมืองเกียรยางประเทศเวียดนาม
และลุกล้ำเข้าทำการประมงในน่านน้ำไทย
เบื้องต้นได้ควบคุมตัวลูกเรือทั้งหมดดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติว่า
ด้วยสิทธิการประมงในน่านน้ำไทยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และพระราชกำหนดการประมงปี สองพันห้า
โดยหลังจากนี้จะประสานไปยังสถานทูตเวียดนามประจำประเทศไทยให้รับทราบ
และส่งตัวลูกเรือประมงทั้งหมดไปสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายก่อนผลักดันกลับประเทศ
สำหรับการจับเรือประมงเวียดนามที่รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยครั้งนี้
นับเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วในปีงบประมาณ สองพัน
รวมเรือที่ถูกจับทั้งหมดเป็น สี่สิบเจ็ด ลำ และลูกเรือทั้งหมด สามร้อยหก คน